เช้าสดใสเติมเต็มความสดใสกันต่อนะครับ
เดี๋ยวจะพาสอสองแล้วก็คุณผู้ชมไปส่อง

มองขึ้นไปตามต้นไม้ตามต้นลำพู
หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน
ร้องได้แค่นี้ นะ
แต่ว่าหิ่งห้อยที่บ้านรักไทย
ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ตอนนี้โอ้โหออกมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยว
ได้เข้าไปชมแสงที่สวยงามของเขาแล้ว
แต่วิธีการชมเขาก็ต้องระมัดระวัง
อย่าไปกวนหิ่งห้อย
เดี๋ยวจะบอกวิธีการชมทีหลังนะฮะ

ของเกษตรกรบ้านรักไทยตำบลชมพู
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
มีทั้งหิ่งห้อยกิ่งไม้ ที่มีขนาดเล็ก ค่ะ

ดูก้นเขาสิ นะ นี่คือหิ่งห้อยด้วงช้างขนาดใหญ่เปล่งแสงระยิบระยับสวยงาม เปล่งแสง
ทั้งบนต้นไม้ทั้งตามพื้นเออคุณมองตามพื้นก็เห็นนะฮะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างไปรอชมหิ่งห้อยกันตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่ง

ลักษณะคล้ายกับที่อำภาวาก็คือเริ่มดูได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไป ใช่
คุณคิดดูสิดูสิเหมือนประดับไฟอยู่ตามต้นไม้เลยนะครับสวยนะ
ตามปกติแล้วในช่วงฤดูฝนพื้นที่บ้านรักไทยจะมีหิ่งห้อยออกบินอยู่แล้ว
แต่ปีนี้มีหิ่งห้อยจำนวนมากกว่าปกติตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยเฉพาะช่วงฝนตกใหม่
สวยจริงคุณภาพนี้หาชมได้ยากนะ
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับ
อาจารย์จากภาควิชากีตวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
เคยไปทำวิจัยหิ่งห้อยที่บ้านรักไทย
พบว่าหิ่งห้อยขนาดเล็กมีกว่า หก สายพันธุ์นะ
บางสายพันธุ์หาชมได้ยาก

ไม่ใช่เฉพาะไปเรียกว่าหิ่งห้อยแล้วก็จะเป็นสัตว์ชนิดเดียว
ไม่ใช่ฮะหรือไม่ใช่เฉพาะหิ่งห้อยกิ่งไม้หรือว่าหิ่งห้อยด้วงช้างเท่านั้น
ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ในพื้นที่แห่งนี้
ที่พบมากก็คือสองสายพันธุ์อย่างที่ผมบอกไปแหละฮะ
หิ่งห้อยด้วงช้างกับหิ่งห้อยกิ่งไม้ นะครับ ค่ะ
โดยสมาชิกอบตชมพูคือคุณพี่พิทักษ์สุดจันทร์บอกว่า
ปีนี้ชุมชนสี่หมู่บ้านในตำบลชมพู
ได้แก่บ้านซำต้องบ้านรักไทยบ้านเผ่าไทยแล้วก็บ้านร่มกล้าว
รวมกลุ่มกันทำมะคุเทศท้องถิ่นชุมชนรักไทย
เพื่อบริการนำนักท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ
ชมสวนผลไม้แล้วก็เที่ยวชมพญาหิ่งห้อยนับแสนตัว
แต่ข้อปฏิบัติเวลาชมหิ่งห้อยคุณบอกไว้ก่อนเลยนะครับ
ใครไปชมต้องไม่ฉายไฟใส่เขา
แน่นอนไฟฉายก็ไปส่องทำให้เขาก็ดับไฟตัวเองเหมือนกัน

ไม่ถ่ายภาพโดยใช้แฟลตไม่ก่อกวนหิ่งห้อย
งดสูบบุหรี่นะจ๊ะงดส่งเสียงดังนะครับ
เข้าไปธรรมชาติเราต้องทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
โดยจะมีหิ่งห้อยให้ชมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้

เขาบอกว่าการที่หิ่งห้อยในเรืองแสงได้
เพราะว่าเซลล์ของอวัยวะการสร้างแสงของหิ่ง
จะผลิตสารสีขาวที่ชื่อลูซีเฟอริน
อ่า อ๋อ ส่วนมากจะอยู่ที่บริเวณหางของเขา

เป็นการเรียกคู่หาแฟน

ฉันหล่อนะฉันมีแสงสว่างมาหาฉันหน่อยนะ